มาดูสวอีกท่านหนึ่งค่ะสวเสรีสุวรรณภานนท์นะคะ
วันนี้นายเสรีสุวรรณภานนท์ค่ะได้พูดถึงกระแสข่าว
อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าสมาชิกวุฒิสภาที่บอกว่า
จะนำข้อบังคับการประชุมรัฐสภา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ข้อ
มาใช้ในการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรี สิบเก้า กรกฎาคม
โดยบอกว่าถ้าหากมีการเสนอญัตติและพิจารณาจบไปแล้ว
ห้ามมีการเสนอยติซ้ำเว้นแต่จะมีเหตุอื่นที่เปลี่ยนแปลง
ประธานสภาอนุญาตอยู่ที่ว่าการพิจารณาครั้งหน้า
ว่าจะมีการเสนอชื่อนายพิธาหัวหน้าพักก้าวไกลชื่อเดียวหรือเปล่า
ซึ่งถ้าหากเสนอชื่อนายพิธามาเหมือนเดิมก็ยังชัดเจนในจุดยืนเดิม
ก็คือไม่สนับสนุนพักการเมืองที่ทำเรื่องกระทบต่อสถาบัน
ถ้าพรรคก้าวไกลยอมถอยมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ในการโหวตรอบสอง
นายเสรีย้ำว่าแม้จะยอมถอยก็ไม่เชื่อแล้วเพราะว่าขัดกับจุดยืนที่แสดงมา
และที่สำคัญถ้ายอมถอยแล้วตนเองไปลงคะแนนให้
ก็ไม่มีอะไรเป็นหลักประกันว่าจะกลับมาทำอีกหรือไม่
ดังนั้นไม่มีความน่าเชื่อถือแล้ว
ส่วนพรรคก้าวไกลจะเสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองร้อย
เพื่อปิดสวิตช์สว นายเสรีมองว่าทำยังไงก็ไม่สำเร็จ
เพราะทำมาหลายครั้งแล้วและไม่ผ่าน
เพราะการแก้รัฐธรรมนูลต้องได้เสียงสนับสนุนจากสว.
หนึ่งในสามก็คือ แปดสิบสี่ เสียงจาก สองร้อยห้าสิบ เสียง
นายเสรีบอกอย่างนี้นะคะบอกว่าเมื่อวานนี้หกสิบกว่าเสียงก็ยังหาไม่ได้
แล้วคิดจะไปตัดอำนาจสวโดยให้แปดสิบสี่เสียงเห็นด้วยเป็นไปไม่ได้
นายเสรีมองว่าข้อเสนอนี้เป็นเพียงการสร้างประเด็น
เพื่อให้เกิดการวิพากษ์วิจารณ์ค่ะ
ไม่สำเร็จหรอก นะเพราะเรื่องแก้สองเจ็ดสองเนี่ยมันทำแล้วสองสามครั้งแล้วนะ ที่บอกว่าปิดสวิตช์สวปิดสวิตช์สวเนี่ยนะก็เสนอมาหลายครั้ง นะมันก็ไม่ผ่านที่ไม่ผ่านเพราะว่าในการพิจารณาแก้รัฐธรรมนูญในส่วนเนี้ย

ในสามและหนึ่งในสามก็คือแปดสิบสี่เสียง
เมื่อวานนี้หกสิบกว่าเสียงเนี่ยยังยังหาไม่ได้เลย
ส่วนผลโหวตในที่ประชุมนะคะที่ออกมาว่าสวหลายคนก็กลับลำเปลี่ยนทิศทางการโหวต
นายเสรีมองว่าก็ไม่ได้ผิดปกติอะไร
พอมีการให้ข้อมูลเหตุผลที่น่าเชื่อถือและเป็นเรื่องถูกต้อง
สมาชิกก็สามารถที่จะตัดสินใจเปลี่ยนแปลงแนวคิดเดิมได้หลังการรับฟังอภิปราย
ฉะนั้นคนที่เคยแสดงเจตนาไว้พอถึงเวลาลงมติ
เมื่อฟังเหตุผลก็สามารถเปลี่ยนใจได้ค่ะ